ทางด้านศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข
ก็มีการรายงานการปฏิบัติการด้านการแพทย์นะคะ
หน่วยงานที่ไปคอยดูแลประชาชนที่เดินทางไปกราบถวายบังคม

โดยนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมจนถึง สิบเก้า พฤศจิกายน
มีผู้รับบริการด้านการแพทย์แล้วกว่า แปดแสน คนค่ะ
นายแพทย์นรงอภิกุลวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่า
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์และศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉิน
กรุงเทพมหานคร สำนักการแพทย์ ได้รายงานผลการปฏิบัติการ
ด้านการแพทย์ของหน่วยงานที่ร่วมปฏิบัติการภาครัฐและองค์กรสาธารณประโยชน์
รวม สี่สิบสอง แห่งที่ได้ร่วมกันวางแผนการดำเนินการเตรียมความพร้อม
ประสานงานในการให้บริการเพื่อดูแลประชาชนที่เดินทางมา
กราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง
โดยในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีผู้เข้ารับบริการทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด คน
แบ่งเป็นทางด้านร่างกายมีผู้รับบริการ สามหมื่นห้าร้อยยี่สิบสาม คน
ก็ประกอบไปด้วยการให้บริการตามอาการทั้งเป็นลม ตะคริว อุบัติเหตุ
ปฐมพยาบาลแจกยาดมและแอมโมเนีย สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน
ทำแผล หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน
ขอยา หกพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คน
ตรวจโรคและรักษา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน
อาการก็มีตั้งแต่ปวดศีรษะ เป็นไข้ เจ็บคอ ปวดท้อง อ่อนเพลีย
เรื่องสุขภาพและมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปทั้งหมดสิบเจ็ดคน
ส่วนทางด้านของสุขภาพจิตใจก็มีผู้เข้ารับบริการ ยี่สิบเจ็ด คน
สำหรับผลการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม จนถึง สิบเก้า พฤศจิกายน มีผู้รับบริการทั้งสิ้น แปดแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คน
เป็นการให้บริการด้านร่างกาย เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน และด้านจิตใจอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คน
นอกจากนี้ยังฝากให้ประชาชนเตรียมของใช้ส่วนตัวให้พร้อมก่อนจะออกเดินทางมา
ร่มเสื้อกันฝนยารักษาโรคประจำตัวและให้พักผ่อนให้เพียงพอ
สำหรับเด็กๆขอให้เขียนชื่อผู้ปกครองแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ใส่กระเป๋าเป้ของเด็กเอาไว้ด้วยค่ะ